มันตกติดต่อกัน สองสาม วันนะฮะ

แล้วก็ถ้าไปดูภูมิศาสตร์ของที่สัตหีบที่ชลบุรีนะครับ

ปรากฏว่าตอนนี้เจอน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะฮะ
น้ำมันทะลุกำแพงข้างหลังมาพี่ เสาต้นนี้ ใช่ นี่ไง
รถมันไหลแล้วเนี่ยแล้วมีมีเชือกมาไหมคะ เนี่ยดูดิเนี่ย มัดติดกับเสาบ้านไว้เลยมัดติดกับเสาบ้านเรามีเชือกมาไหม โอ้โห

กลัวมันไหลคุณ เออนะฮะถ้าไม่ ค่ะ

รถไหลแบบนี้ไม่ดีนะเออ
รถไหลแบบนี้ไม่ดีนะฮะนี่ที่สัตหีบนะครับ
อย่างที่บอกไปคือด้านหลังเป็นภูเขา
แล้วก็ส่วนใหญ่หมู่บ้านจัดสรรก็จะอยู่ตรงนั้น

ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันสองวันนะคุณผู้ชมฮะ
นี่เขาบอกอุทธกภัยบ้านผมวันนี้น่ากลัว

ในพื้นที่ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบนะฮะ
ถ่ายคลิปนี้ขณะมวลน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้าน
เจ้าของคลิปอธิบายให้ฟังอีก
บอกว่าช่วงกลางดึกคืนวันจันทร์ครับ
ฝนตกหนักและนานตลอดทั้งคืนเลย

ใจตุ้มต่อมว่าน้ำมันจะมาหรือเปล่า

น้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงไหลทะลักเข้าบ้าน

เอาไม่อยู่ครับพังเลยฮะ
ความแรงของกระแสน้ำเนี่ยบอกโอ้โห

ให้ค่อยไหลไปกระแทกกับเสาหลังคาบ้านแล้ว

ยังมีเสาช่วยรับเอาไว้
เช่นนั้นนะรถไหลออกนอกบ้าน
ออกไปตามถนนนู่นไหลไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้จะกู้คืนมาได้ยังไงนะฮะ

ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเสียหายหมดนะครับ

บินโดรนขึ้นไปดูมุมสูงกันหน่อย
ดูมุมสูงจะเห็นมวลน้ำขยายวงกว้างคุณดูสิ

ตรอกซอกซอยโดนหมดเลยแบบนี้นะครับ
แล้วก็น้ำเนี่ยท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคุณนะเนี่ย ครับ

บ้านเรือนประชาชนตรงนี้ได้รับความเสียหาย ห้าสิบ หลังคาเรือน

คุณรายงานออกมาว่าเช้าวันนี้น้ำลดลงแล้ว
น้ำลดลงแล้วในพื้นที่ตำบลภูตาหลวง

น้ำท่วมขังนะครับระดับน้ำตรงนี้สูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร

เมื่อกี้น้ำเชี่ยวแต่อันนี้น้ำเริ่มแบบขัง

แต่ว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนห้าสิบหลังคาเรือนเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวของเราเลย
ปกติแล้วหากเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะ
ที่นี่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมขังขนาดนี้มาก่อนเลยนะ

ขณะที่เพื่อนบ้านบางคนถึงก็ต้องย้ายหนีน้ำท่วมไปอยู่ที่อื่น

หาแนวทางในการแก้ไขรับมือน้ำท่วมฉับพลัน
ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย